สำหรับข่าวเช้าหัวเขียวมาดูเรื่องหวาดเสียวกันก่อนเลยค่ะ
เขาบอกว่าปกติยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหม
อันนี้ยิ่งสูงยิ่งเสียวค่ะคนงานสามคนไปตัดแต่งกิ่งไม้
พอตัดเสร็จปุ๊บเอากิ่งไม้เอาต้นไม้เนี่ย
มาใส่รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคุณนึกภาพตามนะ
หลังจากนั้นพอกิ่งไม้มันไปอยู่ในรถพ่วงแล้วเนี่ย
ระดับความสูงมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมคะคนงานคนหนึ่งค่ะ
ไปนั่งอยู่บนกิ่งไม้แล้วรถพ่วงสิบแปดล้อก็ขับไป
ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งคนงานถูกต้นไม้ข้างทางเกี่ยวเกี่ยว
ตกลงมาถูกรถบรรทุกคันนั้นแหละทับเสียชีวิตในที่สุด
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
แสดงว่าตกฝั่งนู้นค่ะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ภาพกล้องวงจรปิดเอาดูอีกครั้งนะคะนี่ค่ะ
วงกลมสีแดงนั่นน่ะเห็นไหมคุณสุภาษาราเกี่ยวแล้วค่ะ
ร่วงแล้วค่ะทับแล้วค่ะสุดท้ายเสียชีวิตแล้วค่ะ
นี่คือเป็นภาพอุบัติเหตุมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของอุทาหรณ์นะ
อุบัติเหตุมาพร้อมกับอุทาหรณ์คุณดูอีกครั้งนะ
เนี่ยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
วันที่แล้วจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนนสายเทิงเชียงราย
หน้าทางเข้าวิทยาลัยการอาชีพเชียงรายตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนงานชายอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ตอนนี่ไงตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนแบบนี้
ก็ต้องเอาผ้าขาวไปคลุมไว้นะคะเพราะว่าลักษณะของศพเนี่ยมันน่าสยดสยองมาก
ลำตัวถูกทับด้วยรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคุณจะเหลืออะไรอะถูกไหม
รถบรรทุกเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะบรรทุกต้นไม้ขนาดใหญ่
จอดอยู่ข้างทางแบบนั้นนั่นนะคะรถที่เกิดเหตุ
แล้วมีนายชะนินอุปนันอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
ยืนรอให้การกับตำรวจนะคะส่วนคนงานอีกสองคนก็อยู่ในจุดเกิดเหตุ
หนึ่งในคนงานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตัวเขากับผู้ตายเนี่ย
พร้อมกับเพื่อนคนงานอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมดเป็นสามคน
ขึ้นไปบริเวณต้นกระบบ
ซึ่งต้นกระบบเนี่ยมันถูกตัดแล้วถูกบรรทุกภายในรถพ่วงสิบแปดล้อ
เพื่อลำเลียงไปส่งให้กับลูกค้า รถก็วิ่งมาแล่นมาตามถนนค่ะ ค่ะ
ผู้ตายขึ้นไปนั่งอยู่บนโคนต้นกระบบ
แล้วปรากฏว่าส่วนที่มันเป็นโคนที่มันเป็นใหญ่เนี่ยนะคะ
ไปติดพาดอยู่กับรถพ่วงแล้วผู้ตายก็ไปนั่งบนนั้นแหละ เขาเองเนี่ย ค่ะ
เพื่อนคนงานเองก็ตะโกนบอกว่าให้ลงมามันอันตราย
สุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นตามรายงานข่าวบอกว่าผู้ตายก็ลงมานะคะ
กระทั่งรถวิ่งมาจนถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงคนข้างถนนตะโกนบอกว่า
มีคนตกลงมาจากรถพ่วง คนงานเหลือไปมองมองไปดูค่ะ
ไม่เห็นผู้ตายแล้วนะคะจึงรีบบอกคนขับบอกว่าจอดรถจอดรถจอดรถ
สุดท้ายสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมเอ้า เพื่อนร่วมงานกลายเป็นศพซะแล้วนะคะ
ฟังเสียงคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ มีคนข้างๆบอกนะครับ เขาตะโกนว่าคนตกรถคนตกรถอะไรครับ เขาตะโกนบอกว่าไงครับผมตอนนั้นที่เราได้ยินว่าคนตกรถคนตกรถเราความคิดเราคิดคิด
เราไปสอบถามนายจ้างของผู้ตายนะคะบอกว่าทั้งสามคนงานเนี่ยขึ้นไปนั่งอยู่บนต้นกระบบ
เพราะว่าต้องคอยดูเรื่องของความสะดวกเวลารถพ่วงวิ่งไปตามท้องถนน
เพราะว่ารถเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวสายไฟได้ทำแบบนี้ปกติเวลาลำเลียงต้นไม้ใหญ่ต่างนะคะ
ทำแบบนี้ปกติไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะคะส่วนเรื่องของคดีความตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมอยู่ระหว่างรวบรวม
พยานหลักฐานเพื่อดำเนินการกับคนขับรถพ่วงต่อไปนะคะ
ก็เป็นอุบัติเหตุแล้วก็มุมหนึ่งก็เป็นอุทาหรณ์ด้วย ค่ะ ระมัดระวังนะคะ